เราไปเที่ยวกันต่อลัดฟ้าไปที่บูดาเปส
เมืองหลวงของฮังการีนะคะ
ที่นั่นเองก็เป็นเมืองหลวงนะคะ

เรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะคะ
เรื่องของธรรมชาติเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณสุดปีดามหายศค่ะ
เสียงไวโอลินจากหญิงชาวฮังการีนที่บรรเลงขับกล่อมนักท่องเที่ยว
ซึ่งเดินทางมาเยี่ยมชมยังป้อมชาวประมง
ป้อมปราการเก่าแก่ในสไตล์โรมันที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
ตั้งขนานไปกับแม่น้ำดานูบ และมียอดอาคารต่างๆ เจ็ด ยอด
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำชนเผ่าฮังการี
ป้อมประการแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงความกล้าหารของชาวประมง
ผู้เสียสละชีวิตปกป้องบ้านเมืองในอดีต
โดยบนป้อมปราการชาวประมงนั้น ถือเป็นจุดชมวิวรอบเมืองบูดาที่สวยที่สุด
เก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปี
และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปี หนึ่งพัน
ในอดีตโบสถ์เก่าแก่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ในพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ฮังการี
แต่ปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสถานที่สำหรับพิธีสวดมนต์
หลังจากชมทัศนียภาพอันแสนงดงามบนป้อมชาวประมง
ใช้เวลาเพียงอึดใจในการเดินทาง ก็จะได้พบกับสะพานเชน
สะพานเชนหรือว่าสะพานโซ่ครับถือเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองบูดาเปสต์ครับ
โดยสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสะพานถาวรแห่งแรก
ที่ทอดตัวข้ามผ่านแม่น้ำดานูบ เชื่อมฝั่งเปสและฝั่งเมืองบูดาเข้าด้วยกันครับ
ฮังการีเรียกสะพานแห่งนี้ว่าสะพานโซ่
มาจากสะพานที่มีโซ่ร้อยให้คนเดินข้ามผ่านแม่น้ำดานูบ
และนอกจากนี้ยังมีรูปปั้นแกะสลักสิงโต
อันเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับสะพานแห่งนี้มานานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
ระหว่างเดินชมทัศนียภาพอันสวยงามของแม่น้ำดานูบที่ค่อยๆไหลผ่าน
บนสะพานเชนยังเป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่สามารถมองเห็นอาคารรัฐสภาฮังการี
ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นรัฐสภาที่สวยที่สุดในโลก
โดยรัฐสภาแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี
เพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หนึ่งพัน ปีของประเทศฮังการี
สร้างขึ้นในตำแหน่งอันโดดเด่นริมแม่น้ำดานูบบนฝั่งเปส
โดยสาเหตุหลักที่ใช้ทำเลนี้เป็นเพราะตำแหน่งที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง
แสดงถึงสัญลักษณ์ของรัฐบาลประชาธิปไตย
ปิดท้ายกันที่ซิทาเดล่าสถานที่ชมวิวอันงดงามบนเนินเขา
ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพรอบเมืองบูดาเปสต์แบบพาโนรามารอบทิศทาง
เห็นแม่น้ำดานูบไหลคดเคี้ยวผ่านบ้านเรือนที่เรียงรายกันจนสุดลูกหูลูกตา
สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่ได้สัมผัสภาพเบื้องหน้าได้อย่างไม่น้อย
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเมืองบูดาเปสต์ เมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศฮังการี
ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ซึ่งรอให้คุณต้องมาสัมผัสด้วยตนเอง
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน